คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่สาวปูปรายากันบ้างดีกว่า
มาอีกแล้วค่ะกับกระแสข่าวเมาส์ข่าวลือที่ว่า
ดาราคนดังในวงการบันเทิงเสียชีวิต
อย่างปูปายาก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรายนะที่โดนมือดี
จากเพจปลอมเขากุข่าวค่ะ
ว่าเจ้าตัวเนี่ยเสียชีวิตจากโจรที่บุกปล้นบ้าน
แล้วใช้ค้อนทุบศีรษะ โอ้แรงจัง
แรงมากซึ่งสาวปูเองก็ยอมรับนะคะ
พอญาติพี่น้องเนี่ยเขามาเสพข่าว
ก็ตกใจยกครัวเรือนเลยก็ว่าได้
ซึ่งทำให้เธอต้องออกมาชี้แจงความจริงผ่านทางเฟซบุ๊ก
และแม้ว่าข่าวนี้จะทำให้เธอได้รับความเสียหาย
แต่เธอก็ยืนยันนะคะว่าไม่คิดจะดำเนินการทางกฎหมายอย่างแน่นอนค่ะ ถามว่าแฮปปี้กับตรงนี้ไหมรู้สึกมันไม่ถูกต้องแต่ก็ไม่ได้โกรธอโหสิกรรมให้ปูไม่ไม่ไม่อยากจะฟ้องเพราะปูรู้สึกว่าปูควรจะเอาเวลาตัวเองไป ถึงถ้ามีวันไหนที่ปูต้องขึ้นฟ้องใครหรือมีคดีความจริงๆ
ปูขอให้มันเป็นเรื่องที่จำเป็นจริงๆตอนนั้นอยู่นิวยอร์กค่ะแล้วก็คนโทรมาเยอะมากพี่ป้าน้าอาปูอยู่อ่างทองหมด แล้วเวลาคนเขาดูกันอะคนในหมู่บ้านก็บอกว่าตายแล้วเนี่ย
หลานโดนทุบหัวป้าก็ร้องไห้โทรกันมาใหญ่เลยเลยรู้สึกว่า
ชุลมุนกันทางบ้านใจเย็น ที่ออกมาชี้แจงเนี่ย
เพราะว่าเป็นห่วงความรู้สึกของคนทางบ้านนะที่เป็นครอบครัวของเธอนะคะ
ส่วนดราม่าที่คุณปูเขาไปร่วมในรายการหนึ่งแล้วมีการล้อเลียนภาษาชาติอื่นแบบตลกขบขันเอาฮา
ถูกมองเป็นดราม่าว่าเหยียดภาษาประเด็นนี้คุณปูไม่โตเถียงใดนะคะ
พร้อมกับขอโทษถึงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมแม้ว่าจะเป็นความไม่ตั้งใจก็ตามค่ะ
ปูยอมรับว่าปูควรจะ strict กว่านี้ ในบางเรื่องบางครั้งเราต้องคำนึงว่าสิ่งที่เรามองว่าตลกคนอื่นอาจจะมองว่าไม่ตลกแล้วถ้าปูได้ทำให้ใครไม่พอใจหรือเสียใจปูต้องกราบประทานโทษจริงๆพอปูเห็นในคลิปแล้วปูวิเคราะห์แล้วปูก็ดูว่าเออ เห็นด้วย ในระดับหนึ่ง มันมันเซนซิทีฟแล้วก็เลยมองว่า
ว่าอะพี่ปอมแปม you have to do something ควรจะทำอะไรสักอย่างก็โทรหาเขาแล้วก็โทรหานัทว่าลบซะ แล้วชี้แจงและขอโทษ โอ้โ หใจมากอืม ค่ะ ยอมรับผิด แล้วก็ขอโทษด้วย ค่ะ ละเอียดอ่อนมา ก อืมแล้วเป็นกำลังใจให้กับปูแล้วกันนะรู้ว่าเธอไม่ได้ตั้งใจนะคะนี่ไงการที่อยู่ในวงการบันเทิงแล้วอยู่เป็นต้องอยู่แบบ นี้นะคะ คืออะไรที่เราผิดเราก็ยอมรับแบบตรงๆไป เลยนะคะ อย่างเรื่อง ภาษาศาสนา เชื้อชาติพวกนี้มันเป็นเรื่องที่เซนซิทีฟมากถูก ต้องใช่